คุณผู้ชมคะเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างดีกว่ามาดูคู่รักคู่หวานต่างวงการ
สำหรับโตกับไบร์ทนะคะที่บอกว่าต่างวงการเนี่ย
คือคนหนึ่งอยู่วงการเพลงอีกคนนึงอยู่วงการข่าว
แต่นั่นไม่ใช่อุปสรรคนะจ๊ะต้องบอกว่าหวานแบบนอนสต๊อปกันไปเลยนะ
สำหรับโตไบท์นะคะล่าสุดเขาควงกันไปร่วมงานแต่งพี่สาวฝ่ายหญิงที่ฝรั่งเศส
หลายคนก็ลุ้นว่าให้ทั้งคู่เนี่ยมีโมเมนต์นี้เร็วกับเขาบ้าง
แววมาว่าอาจจะมีโมเมนต์นี้เร็วนี้จริงหรือเปล่าไปฟังกันค่ะ
ถึงเวลาเดี๋ยวเราจะบอกครับผมผมว่าทุกคนอะพอมันถึงถึงวัยเราอะ
ถึงช่วงเวลาหนึ่งทุกคนมันต้องมี plan อยู่ในหัวแล้ว ถามว่า คิดไว้ไหมยอมรับไหม
มันต้องมีคิดอยู่แล้วครับผมมันก็มันเป็นมันเป็นชีวิตของคนนะครับ
มันเป็นถึงวัยที่ต้องคิดให้ถึงอีกแป๊บหนึ่งอีกช่วงหนึ่งที่เราตั้งใจไว้เนี่ย
เราบอกแน่นอนครับเราไม่เคยไม่เคยหนีไปไหนเลยไม่เคยไม่เคยปฏิเสธอะไรถามว่าใกล้ไหมมันก็ ก็ใกล้แล้วครับมันก็ใกล้แล้วมันก็มันก็ถึงเวลาที่เริ่มคิดละ อ่าก็เดี๋ยวรอให้ถึงเวลาที่เหมาะสมคือตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยก็มีงานที่ติดพันอยู่เดี๋ยว
พอเคลียร์งานจบนะคะแล้วพร้อมเมื่อไหร่คิดว่าน่าจะได้ยินข่าวดีแน่นอนนะ ใช่ค่ะแหมคู่นี้ก็หวานแล้ว